สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
มาสนุกสนานกันต่อกับรายการอบตมหาสนุกกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบุพราม
ช่วงที่แล้วเนี่ยเราได้พาไปชมของดีๆของอบตกันแล้วและช่วงนี้ครับเราจะพาไปชมโชว์เด็ดๆกันบ้างในช่วงอบตขอ
ไหนครับ ไหนเราโชว์อะไรไหนโชว์อะไร

อ๋อไม่เอาไก่ออกเอาไก่ออกไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาเอา

นี่มัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าว นี่ไง วันนี้ได้ ไก่ไปไหนอะ
มาแต่สุ่มไก่ว่าสิทธิ์สุ่มสี่สุ่มห้าเอามาไม่ได้ครับ

ชื่อชื่อเจนนามส
กุลมีสุข แต่อย่าไม่ต้องอิจฉาผมนะครับเพราะว่าตามป้งตามป้าย